ตอนนี้ถ้าใครที่มีความคิดว่าอยากจะซื้อต้องคิดหนักแล้วล่ะ จะไปกู้เนี่ยนะ
ต้องคิดเยอะแล้วเพราะว่านะคะธนาคารแห่งประเทศไทยเขาเตรียมจะควบคุมเรื่องของการปล่อยสินเชื่อ
กู้ซื้อบ้านเหล่านี้ที่มันเกินราคากับธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ก็เลยทำให้ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์บางส่วนตอนนี้ต้องมีการเลื่อนเปิดโครงการแล้วนะคะ นายอิสระบุญยังนายกกิตติมศักดิ์สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรก็บอกเลยว่า
ประกอบการรายใหญ่ที่เตรียมจะเปิดตัวโครงการใหม่มูลค่าไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาท
ช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยบางส่วนต้องเลื่อนเปิดโครงการออกไปเป็นปีหน้าเลย
เพราะว่าต้องรอดูสถานการณ์ก่อนค่ะ
โดยธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าทปท.
เขาออกมาบอกแล้วว่าเขาเตรียมจะออกมาตรการควบคุมธนาคารพาณิชย์
ปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยเกินมูลค่าหลักประกันที่กำหนด
คือทปทเขากังวลถึงเรื่องของการเติบโตหนี้เสีย
ที่มากกว่าสินเชื่อประเภทอื่นในระบบ
ส่วนใหญ่มันมาตกที่สินเชื่อกู้ซื้อบ้าน

กำกับดูแลสินเชื่อที่อยู่อาศัย
สินเชื่อบ้านปล่อยใหม่ของธนาคารพาณิชย์
ที่ให้วงเงินต่อหลักประกันสูงเกินร้อยละเก้าสิบมากขึ้นเรื่อยๆ
โดยที่ผ่านมาค่ะการปล่อยสินเชื่อบ้าน
ให้วงเงินต่อหลักประกันสูงเกินร้อยละเก้าสิบขึ้นไป
จากเดิมมีอยู่ประมาณร้อยละสามสิบห้าของทั้งระบบ

จากร้อยละสามสิบห้าเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยละห้าสิบของทั้งระบบแล้ว

แล้วก็ยังเจอการปล่อยสินเชื่อมากกว่า ห้า เท่าของรายได้ผู้กู้ด้วย
ก่อนหน้านี้การปล่อยสินเชื่อมากกว่า ห้า เท่าของรายได้

ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นร้อยละสามสิบของหนี้เสีย
พอเทียบกับสินเชื่อประเภทอื่นที่ปรับลดลงไปแล้วเขาก็เลยเป็นห่วงกัน

ปกติเราจะกู้ซื้อบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคแล้ว

เกินไปอีกเพื่อให้เขามีเงินในการที่จะไปแต่งบ้งแต่งบ้านกันไป
แต่มันก็เป็นภาระในการกู้เงินเพิ่มมากขึ้น

เพราะว่ากว่าที่จะใช้ชำระหนี้หมด
แล้วก็ไม่ได้มั่นใจด้วยว่าจะชำระหนี้ได้หมดจริงหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าปล่อยสินเชื่อเกินไปมันจะเกิดฟองสบู่หรือเปล่า

เพราะว่ามีหลายโครงการเตรียมเปิดตัวอีกมากมายเหลือเกินนะครับ